ต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมทีนี้พาลงใต้ไปไกลหน่อย
ไปจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

ศรีธรรมราชนะคะคุณรู้จักเมนูนี้ไหม?

เรียนว่าเรียนกล้าท้าเลย

ไม่เคยอ่าคุณผู้ชมเคยทานไหมคะเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นแบบเนี้ย

ข้าวมันทะเลโครนใครเคยทาน

ข้าวมันทะเลโครนชาวบ้านแถวนั้นแล้วก็คนที่เคยไปทานแล้วก็บอก

อร่อยมากแล้วคุณถามใช่ไหมว่ามันมีอะไรดี

พาคุณผู้ชมไปสัมผัสแบบนี้เลยนะคะ

แกะสูตรมาให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ

พาคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะบ้านแหลมโฮมสเตย์ค่ะ
ที่นี่จะบอกว่า เมนูทุกอย่างไม่ธรรมดา
คุณเห็นไหมเอาหอมเจียวไปเจียวก่อนนะคะ
เอากระเทียมไปเจียวให้หอมกลุ่นออกมาแบบนี้ค่ะ
เอาไม่เป็นไรเราค่อยไล่เลี่ยงกันไป
สำหรับเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของวิธีการทำนะคะ
คุณผู้ชมพามาที่บ้านแหลมโฮมสเตย์นะคะ
เป็นโฮมสเตย์ขนาดย่อมตั้งอยู่ที่
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
อยู่กลางย่านวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ป่าชายเลน
บ้านบ้านแหลมโฮมสเตย์นะคะ
ที่นี่มีเนื้อที่กว่า สามพัน ไร่ของอ่าวทองคำค่ะ
อยากรู้ไหมความเป็นไปเป็นมาและเป็นมาเป็นไปของข้าวมันทะเลโครน อ่า
เกิดจากชาวบ้านของที่นี่ คุณ ลูกประมง
เขาทำอาชีพประมงกันถูกไหม เวลาเขาออกเรือไปหาปลาเนี่ย ครับ
เขาก็ต้องไปอยู่ในเรือเนี่ยนานนานเขาจะทำอาหารการกินยังไง
เขาก็ต้องหุงหาอาหารอยู่บนเรืออยู่กลางทะเลค่ะ
เขาก็เลยคิดวิธีหุงข้าวโดยใช้น้ำดีสีดำของหมึก
รู้ยังสีดำมาจากอะไรสีดำของหมึกค่ะ
ใช่หุงออกมานะคะรสชาติดีเข้มข้น แล้วจะให้อร่อยมากขึ้น
ต้องกินกับข้าวมันทะเลโครนกับปูกับกุ้งกับปลานะคะ
วัตถุดิบที่สำคัญก็คือข้าวสาร
หรืออาจจะมีพืชสมุนไพรอื่น
ก็มาผสมแล้วแต่ความชอบนะคะ
นำมาคั่วในกระทะให้ร้อนก่อนค่ะแล้วค่อยเติมดีหมึกลงไปเติมลงไปเติมลงไป
จากนั้นก็ใส่ข้าวสารนะข้าวสารนะคุณไม่ใช่ข้าวสวยนะ
ใส่ข้าวสารลงไปผัดจนกระทั่งสุกจะกลายเป็นข้าวมันทะเล
หรือข้าวมันทะเลโครนแบบนี้นะคะอ่านี่ค่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าทีวีมีกลิ่นออกมาได้เนี่ยดิฉันว่าน่าจะมีกลิ่นน่าจะหอมมาก
คุณดูนะคะนี่เริ่มสุกแล้วก็เดือดปุดแบบนี้นะคะ
ทีนี้ถามว่าทำไมล่ะถึงชื่อว่าข้าวมันทะเลโครนเพราะว่าวัตถุดิบคือดีหมึกไง
ส่วนมากจะมาจากโครนในอ่าวทองคำก็เลยกลายเป็นข้าวมันทะเลโครนนะคะ
นำมากินกับใบโกงกางชุบแป้งทอดนำมากินกับนี่ไงใบโกงกางชุบแป้งทอดคุณเคยทานไหม
ไม่เคยเลยฮะ เนี่ยอร่อยใช่กินกับปูกับกุ้งกับปลาหรือสัตว์ทะเลอื่นที่นักท่องเที่ยวมาเยือน
แล้วก็เขาก็ได้ชิมกันแล้วนะคะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าร่อยอย่างแรง ร่อย
อร่อยมากค่ะทีนี้เราไปถามเจ้าของร้านนะคะว่าคุณทักษิณหมิ่นหมันอายุห้าสิบสี่ปี
แล้วก็ยังดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนของชุมชนบอกว่า
ในหมู่บ้านนะนอกจากนี่ของดีแล้วนะคะข้าวมันทะเลโคลนแล้วก็ใบอะไรนะใบโกงกางชุบแป้งทอดเนี่ย
ยังมีผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้านอื่นเช่นเครื่องแกงทะเลเครื่องแกงทะเลอร่อย
กะปิโครนหมักผมครีมบำรุงผิวผ้ามัดย้อมใบโกงกางผ้ามัดย้อมโคลน
แล้วก็สินค้าอื่นไว้จำหน่ายด้วยนะคะก็เป็นสินค้าสำหรับท้องถิ่นสินค้าชุมชนนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วฟังมาถึงตรงนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนอยากไปเที่ยวแล้วล่ะนะคะ
เชิญชวนเลยค่ะนักท่องเที่ยวนะคะคุณทักษิณบอกว่าอยากให้ลองไปเยือนดูนะคะ
บ้านแหลมแห่งนี้การันตีว่าไปแล้วจะประทับจิตประทับใจค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนที่สนใจจะมาเรียนรู้เรียนรู้แลกเปลี่ยนวิถีชีวิตชุมชนกับพวกเรานะครับ นอกจาก
บรรยากาศของชุมชนนะครับเป็นวิถีชุมชนดั้งเดิมเลยนะ
จะได้ชิมนะครับข้าวมันทะเลโคลนนะครับ

ที่จะ บริการให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ

มันเป็นซีฟู้ดสดๆตามฤดูกาลนะครับ
ชาวบ้านได้อะไรมาวันนี้ได้อะไรมา

ส่วนนักข่าวก็สวยนะเห็นไหม

ชุมชนแห่งนี้นะคะอยากให้ไปลิ้มรสข้าวมันทะเลโครนนะคะ

เดี๋ยวนี้เครื่องไปทุกที่เลยนะคะ
ไปลงที่สนามบินที่นครศรีธรรมราช
จากนั้นค่ะ จ้างรถก็ได้เหมารถก็ได้ไปค่ะ
จากสนามบินไปที่หมู่บ้านแห่งนี้ ยี่สิบ กิโล
ไปตามถนนเพชรเกษมไม่ไกลค่ะไปกันได้นะคะ